รายการอบจมหาสนุกสัปดาห์นี้นะครับ
มาเยือนเมืองย่าโมโคราชบานเองกันอีกครั้งนะครับผม
พร้อมแขกรับเชิญของเราคุณฝนธนสุนทร
พี่ชักน้องสาว พี่สาวน้องชัก
ชักชักชักชักชักชัก
และพบกับน้องตั้งใจเด็กอะไรไม่รู้พูดได้สิบภาษา
Xin chào, em tên là Chayada Chamanadet, em năm nay mười một tuổi, đã học lớp năm.
เดี๋ยวพี่จะคุยกับหนู
เสียหมอเสียเนียวเสียลือป่วยเสี่ยวหมิวปิ้วปิ้วเหลี่ยวขือซึ่ง
และบุกไปแจกนะคะ แจกทั้งเงินแจกทั้งความสนุก
งานนี้ตลาดไม่แตกเราไม่กลับ
ข้าวลืมผัว อ่า

มีข้าวลืมเมียข้าวลืมเมียมั้งไหม
ห้ามพลาดวันอาทิตย์นี้บ่ายสามโมงทาง